เนี่ยเราต้องพร้อมนะสุขภาพร่างกาย ใช่

ไม่งั้นจะได้ขับรถเป็นครั้งสุดท้าย
แบบคนขับรถบรรทุกดินคันนี้ค่ะ

เป็นบ่อน้ำลึกเป็นสิบเมตร
โอ้โ ห ทำไมจู่ๆ เบี่ยงออกขวาตกลงไปอย่างนั้นน่ะ

รถก็เลยเสียหลักค่ะกล้องวงจรปิดน่ะ

หน้าบ้านหลังนี้เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่
ลึกสิบเมตรแล้วดูสภาพสิ
จมไปจะทั้งคันอยู่แล้วอะค่ะ
บ่อตรงนี้มันเป็นบ่อที่เขาขุดดิน

น้ำมันก็ลึกมากนะแล้วหัวรถหกล้อ
บรรทุกดินคันนี้จมอยู่ในน้ำค่ะ

เพื่อนของลุงทองหาเนี่ยนะบอกเลย
บอกว่าตอนนั้นก็กำลังขับรถขนดิน

เองจะไปส่งดินแล้วก็บอกว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวแวะกินข้าวเที่ยงด้วยนะ
แต่หลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลยค่ะ

เสียงดังกันแล้วทีนี้เพื่อน

ทองหารเพื่อนฉันเสียชีวิตแล้ว

ก็น่าจะเกิดจากอาการวูบเนี่ยค่ะ

อุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ครับ